มุมหนึ่งของพายุหมุนที่เกิดขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการเมื่อวานนี้

คือเมื่อวานนี้เห็นมุมนึงเนี่ยว่าน่ากลัวแล้ว

เลยฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับ
คลิปของเจ้าของบ้านหลังเนี้ยที่ขอให้หลวงพ่อฤษีช่วยด้วยเนี่ย
นี่เราดูเมื่อวาน ค่ะ นะแต่ว่าสองคลิปแรกเนี่ยฮะจะเห็นว่าโอ้โหมา

นี่เขาเป็นแบบลักษณะพื้นที่กำลังก่อสร้างด้วย

เห็นภาพแบบนี้เป็นใครใครก็กลัวนะ
ใช่ครับ ก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าเข้ามาที่บ้านฉัน
อย่ามาที่บ้านฉัน โอ้โหแล้วเห็นเห็นแผ่นเหล็กที่ลอยลอยมาเนี่ย
น้ำหนักเป็นร้อยกิโลกรัมนะฮะ นี่หลังนี้นี่แบบได้แต่ภาวนาว่าอย่าเข้ามาเลยนี่ฮะ
โอ้โหแล้วนี่มาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว โอ้โหนี่ฮะ ส่วน คลิปที่ท่านดู
อีกคลิปนึงเนี่ยเมื่อวานนี้เราดูกันไปแล้วนะฮะเหตุการณ์นี้เกิด
ขึ้นที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก พื้นที่หมู่หกตะบนบางจากอำเภอพระ
ประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับพายุหมุนเข้ามาเย็นเย็นเมื่อ
ระทึกใจเหลือเกินนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราได้คุยกับเจ้าของคลิปคลิปนี้นะฮะเธอเป็นแม่ค้าส้ม
ตำนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นแม่ค้าส้มตำถ่ายคลิปจากชั้นบนของ
บ้าน บอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้ภาวนาขอให้หลวงพ่อฤษีช่วยคุ้ม
ครองนะร้านส้มตำของเธอคือร้านส้มตำพาเพลินนะฮะ คุณชัญพัฒน์นี่ฮะ
เป็นเจ้าของร้าน คุณชัญพัฒน์บอกว่าก่อนเกิดเหตุอยู่บ้านกับ
ลูกสาวลูกสาวอยู่แค่ขวบกว่านะ ส่วนคุณแม่เนี่ยพาสุนัขไปเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน
สักพักแม่วิ่งกลับเข้ามาในบ้านบอกมีพายุหมุนตอนนั้นก็เลยบอกแม่ให้รีบเข้ามาในตัวบ้าน
แล้วไปหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป นี่ฮะเธอบอกนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
เห็นพายุหมุนกับตาตัวเองมันน่ากลัวมากด้วยความตกใจนี่ฮะ
ที่เธอถืออยู่ในมือเนี่ย นี่คือรูปของหลวงพ่อฤษีวัดท่า
ซุงที่อุทัยธานี ที่ที่บ้านเนี่ยมีเอาไว้บูชาก็เลยไปหยิบรูป
มาแล้วก็พูดตามคลิปเนี่ยขอบารมีของหลวงพ่อฤษีเนี่ยช่วย
ปัดเป่าไปหน่อย คือที่บ้านเธอไม่ได้รับความเสียหายอะไรมาก
นักนะครับจะมีพวกเศษหินเนี่ยลอยมากระแทกกับพื้นหน้าบ้าน
นะฮะ
วินาทีนั้นก็คือวิ่งมาหยิบหยิบรูปท่านก่อนเพราะว่าจริงๆรูปท่านอยู่ข้างนอกบ้าน อยู่ตรงนี้เลยแล้วมันก็จะ

หยิบรูปท่านไปแล้วก็บอกท่านว่าหลวงพ่อช่วยหนู
ด้วย คือเราเห็นแล้วว่าทิศมันมาทางนี้ไง คือแน่แน่จะมา
เข้าบ้านเราแน่นอนอยู่แล้วใช่มันมองว่ามันมุ่งมาทางนี้อะ
มันมันเราก็เลยกลัวเราก็เลยบอกว่าหลวงพ่อช่วยด้วยอยากให้
มันมาทางนี้เลยมันก็มันก็มันเหมือนมาชนกำแพง
กำแพงหมู่บ้านพอกำแพงมันล้มปุ๊บมันก็ มันก็ถอยไป มันเปลี่ยนทิศไปนิดนึงอะ
ส่วนเรื่องของความเสียหายนะครับวันนี้ทาง เจ้าหน้าที่ของอำเภอพระประแดง
แล้วก็เทศบาลรัฐหลวงรวมทั้งกองช่างของจังหวัดสมุทรปราการ
ไปสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ก็เป็นหมู่หกเรียบคลองบางนะฮะเบื้องต้นเนี่ยได้รับความเสียหายห้าสิบห้าหลังคาเรือน
บ้านห้าสิบห้าหลังนะครับรถยนต์อีกประมาณสิบแปดคันนะที่เหลือก็เป็นพวกต้นไม้หักโค้น
นี่ทางเทศบาลกับอำเภอก็ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะช่วยเหลือกันนะ
มีหัวหน้าคนงานของแคมป์ก่อสร้างแถวนั้นนะครับบอกกับเรานะฮะท่านผู้ชมครับ
คือเขาบอกตอนนั้นกำลังก่อสร้างกันอยู่ทำงานกันอยู่นะ
เย็นเย็นเมื่อวานนี้ฮะตรงเนี้ย ลานกว้างเนี่ยเนี่ยตรงที่หมุนมาตรงนี้พอดีเลยเนี่ย
จะเห็นว่ามีตู้คอนเทนเนอร์อยู่แถวนั้นด้วย ค่ะ
เขาต้องเข้าไปหลบในตู้คอนเทนเนอร์กันนะฮะ
คือตอนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยตู้มันสั่นเลยนะ

ตอนนั้นยังเขาบอกเขาภาวนากันแค่ว่า
อย่าให้ตู้เนี่ยถึงขั้นถูกลมพายุเนี่ยพัดไปก็แล้วกัน
เมื่อวานนี้ก็ทำงานตามปกตินะครับ

ได้ยินเสียงลมแต่ตอนแรกไม่มีอะไรปิวขึ้นมา
ได้ยินเสียงล้มวูบเฉยๆ

ตอนแรกจะออกไปทางด้านนู้นแล้วก็พัดย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาทางพวกผมที่พวกผมทำงานกันอยู่
ก็เลยหลบเข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งในตู้คอนเทนเนอร์มันมีพวกปูนพวกอะไรที่มีน้ำหนักเยอะก็พอช่วยได้อยู่เพราะถ้าเราออกไปข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยกันครับ
มีชาวบ้าน ท่านหนึ่งที่เราไปคุยด้วยนะครับ
คุณลุงภัยรัฐชูแก้วอายุห้าสิบเก้าอยู่ที่หมู่หกตะบนบางจากนี่แหละ
นี่ลุงภัยรัฐบอกว่าพายุมันหมุนมาใกล้ใกล้แบบจะถึงบ้านอยู่แล้วนะ
ค่ะเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน
เดชบุญเหลือเกินมันไม่พัดมาทางบ้านคงกันยุง
ลุงบอกไม่รู้จะหนียังไงเหมือนกันถ้าเกิดเข้ามาจริงเนี่ย
เพราะว่าลุงเองก็พิการคงจะหนีลำบาก
โอ้โห สองคนนี่ครับ แล้วพี่อยู่กี่คน อยู่สองคนกันเราพิการด้วยใช่ไหมแล้วตกใจไหมตอนนั้นอะ กลัวไหมเห็นไม่กลัว อืมแล้วผ่านมาโดนบ้านไหม ไม่โดนเหรอผ่านไปเลยเหรอ ตกใจ ไม่โดน ผ่านไปนู่น นี่ฮะมาแป๊บเดียวสิบนาที เสียหายไปห้าสิบกว่าหลังคาเรือน